หลวงปู่ถาวรนะครับตามหากันมาสิบวัน
เมื่อวานนี้ก็พบศพของท่านแล้วนะฮะมรณภาพอยู่กลางลำน้ำโขงนะฮะ
ถ้าถามว่าจุดนี้เนี่ยอยู่ไกลจากวัดที่ท่านอยู่จำวัดอยู่
แล้วก็มีร่องรอยที่ลงแม่น้ำโขงไปเนี่ยไกลมากไหม
ก็ไกลพอสมควรสักสี่ห้ากิโลนะฮะ
ถ้านั่งเรือไปเนี่ยจะเป็นแบบสุดเขตประเทศไทยแล้ว
จะเข้าลำน้ำโขงในฝั่งของสปลาวแล้วเขาเรียกว่าเวิร์นบึก
เคยมาหากันอยู่หลายครั้งแต่ไม่เจอนะครับ ค่ะ
เมื่อวานนี้ พบร่างของท่านลอยน้ำอยู่แบบนี้นะครับ
คือญาติพี่น้องก็เห็นก็จำได้นั่นแหละนะที่วัดเขาก็จำได้
หลวงปู่ถาวรถาวโรอายุหกสิบสองปีนะครับพระลูกวัดวัดป่าห้วยหมากใต้
ที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลรัชธานีนะครับอยู่ใกล้ชายแดนสปปลาวนะฮะ
เมื่อวานนี้ก็พบร่างของท่านแล้วนะครับมีชาวบ้านนะฮะที่ออกไปหาปลา
ประมาณบ่ายสองครับไปพบร่างของหลวงปู่เนี่ยลอยมากับขอนไม้นะครับ
หลังจากนั้นก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนะครับจุดนั้นเป็นวังน้ำวนนะฮะ
เป็นหมู่บ้านสุดท้ายของไทยนะครับ รอยต่อกับสปปลาวนะครับ
คือก่อนหน้าที่จะ พบร่างของท่านลอยน้ำมาหลังจากที่หากันอยู่เก้าวัน
เมื่อวานนี้วันที่สิบนะฮะ คุณแม่ของหลวงปู่ถาวรนะครับ ครับ
โยมแม่หลวงปู่ถาวรอายุเก้าสิบกว่าแล้ว

มีหมอธรรมบอกนะฮะเนี่ยบอกว่าให้แม่มาทำพิธีแบบนี้
ในจุดที่หลวงปู่ถาวรพบจีวรอยู่ริมตลิ่ง
แล้วเดี๋ยวอีกภายในสามวันเนี่ยจะเจอแน่
จะพบแน่นะครับไม่ว่าจะพบแบบไหนก็ตาม
เมื่อวานนี้ครบสามวันพอดี เจอพอดีเลยนะฮะ

เจ้าหน้าที่ได้นำร่างหลวงปู่ถาวรขึ้นฝั่งนะครับ
แล้วก็ต้องส่งไปชนะสูตรพลิกศพ
ตามขั้นตอนของหลักทางนิติวิทยาศาสตร์นะฮะเรื่องของร่องรอยการถูกทำร้ายหรือไม่อย่างไร
เพื่อความชัดเจนนะครับการตรวจสอบเรื่องของอัตลักษณ์บุคคลเพื่อความชัดเจนนะครับ
หลังจากนั้นญาติญาติบอกว่าจะเก็บร่างของท่านไว้นะครับด้วยการโบกปูนเก็บไว้ในป่าช้า
นี่เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านในแถบภาคอีสานนะฮะที่เรียกว่าการดอยศพ
สำหรับผู้ที่เสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติลักษณะแบบนี้จะต้องดอยศพ
ก็คือโบกปูนเก็บศพไว้ในป่าช้าสามปี นะ พอครบสามปีแล้วก็จะนำศพมา ค่ะ
ประกอบพิธีทางศาสนาแล้วก็ชาปนกิจกันต่อไป
ค่ะ ก็เป็นว่าเจอแล้วนะครับ